ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์กันแล้วก็เข้าไปดูนะ

คุณป้าซึ่งเป็นคนขี่คนขับรถแท็กซี่นะคะ
ลงมาเคลียร์กับคนขับรถกระบะ

มันดุเดือดเลือดพลาดมากเลย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
พี่พอแล้ว มึงอย่าขับกูนะมึงอย่า พอแล้วเต้
ไป มึงอย่ากูกูไอ้ ถ่ายทำไมถ่ายไปเลย
พี่จะแจ้งนะไปเลย เออไปแจ้งเลย
รอแล้วตีน

โตก็มา สัตว์เลื้อยคลานก็มา เออบู๊มากนะคะ บู๊จังเลย
นี่ฝ่ายผู้หญิงนะย้ำว่าฝ่ายผู้หญิงเป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ไปถามคนขับรถกระบะนะ
เขาบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาขับนำหน้ารถกระบะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเขาขับนำหน้ารถขออภัยค่ะ
รถกระบะขับนำหน้ารถแท็กซี่แล้วเขาเบรกกระทันหัน
ทำให้แท็กซี่ที่ขับตามมาเบรกไม่ทันเกือบชนท้ายเขา
จากนั้นก็เกิดการ ปาดกันไปปาดกันมา
แล้วก็ลงมาเคลียร์กันแบบนี้นะคะและในช่วงลงมา
เขาบอกว่าคุณป้าโชเฟอร์แท็กซี่ลงมาพร้อมอีโต้
แล้วก็ด่ากราดนะคะคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเขาพยายามอธิบายแล้ว
เบรกกระทันหันเพราะว่ามีรถคันหน้าเลี้ยวตัดหน้า
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเบรกไม่ได้ตั้งใจจะจงใจ
ให้คุณป้ามาชนผมนะแต่โชเฟอร์แท็กซี่หญิงคนนี้
ไม่ฟังค่ะเนี่ยก็ลงมาด่ากันแบบนี้นะคะ
บอกว่าไม่จงใจจงใจเบรกจงใจเบรกให้ชนท้าย
พอคลิปดังกล่าวถูกแชร์ไปนะคะในโลกโซเชียลมีเดีย
ปรากฏว่าลูกสาวของคนขับรถแท็กซี่รายนี้
ส่งข้อความผ่านทางอินบ็อกซ์ของเฟซบุ๊กนะคะ
มาขอโทษคนขับรถกระบะแล้วค่ะเนี่ยค่ะตามข้อความนี้เลยนะคะ
ซึ่งคนขับรถกระบะก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
จริงคุณป้าโดนกรมขนส่งหนึ่งข้อหา
เพราะว่าถ้าเกิดคุณป้าขับแท็กซี่การแต่งกายไม่ถูกระเบียบนะครับ
แบบนี้โดนปรับแน่นอนระวังด้วยนะครับ